มาดูเรื่องของปฏิบัติการกันไหมพี่

เขาบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนนะครับ

หรือว่าชื่อเต็มคือหน่วยปราบปรามประมงน้ำจืดครับ
เป็นหน่วยนี่แหละครับเสื้อแบบนี้แหละครับ

ครั้งนี้นะครับลงพื้นที่ของลำน้ำชี

เพื่อห้ามจับปลาในฤดูวางไข่นะครับ
ช่วงเวลานี้ครับฤดูน้ำแดงก็คือ
ฤดูน้ำที่ว่าฝนแรกพอดี
น้ำก็ชะล้างอินซีวัตถุต่างนะครับ

แล้วก็เหล่าฝูงปลาก็เริ่มรู้ว่า

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องออกปฏิบัติการ
นี่แหละครับคือเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบ
ประมงน้ำจืดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่ร่วมปฏิบัติการฤดูน้ำแดง
ปราบปรามการทำประมงผิดกฎหมายบริเวณ

ไปจนถึงอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรครับ
โดยใช้เรือติดเครื่องยนต์ออกลาดตะเวน
ไปตามแม่น้ำชีแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ตักเตือนชาวบ้านที่ออกจับปลาในแม่น้ำชี
ให้ทราบว่าช่วงนี้เป็นฤดูวางไข่
ห้ามจับปลาในแม่น้ำชีโดยเด็ดขาด
เพื่อให้ปลาได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
ทั้งนี้นะครับตามพระราชกำหนดการประมง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดห้ามชาวประมง
ใช้เครื่องมือขนาดใหญ่อย่างโพงพาง
อวนลากอวนลุนจับปลาในฤดูวางไข่
หรือว่าฤดูน้ำแดงนะครับ
ช่วงนี้คือช่วงฝนตกที่น้ำชะหน้าดิน
ลงมาจาก หน้าดินนะครับลงมาแล้วก็เป็นขุ่นน้ำสีแดง
ระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมของทุกปี
โดยอนุญาตให้ใช้เพียงเบ็ดมือยอที่มีปากกว้างไม่ถึง

และแหที่มีความยาวไม่เกินสามเมตร
สามารถใช้จับปลาในฤดูวางไข่ได้
คือใช้อุปกรณ์จับปลาขนาดเล็กนะ

อย่าไปใช้อวนอย่าไปใช้แหใหญ่
ใช่แบบโพงพางที่ว่าตั้งจากขอบคลองเลยนะครับ

ในปฏิบัติการลาดตะเวนครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดโพงพางขนาดใหญ่ได้ห้าจุด
นำขึ้นจากแม่น้ำชีได้สี่ปากนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งปากนำขึ้นไม่ได้จึงต้องตัดทำลายทิ้ง
แต่ไม่พบเจ้าของโพงพางแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่นำโพงพางส่งตำรวจเพื่อดำเนินคดีนะครับ
หาเจ้าของเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับนี่เห็นไหมเป็นหน่วยปฏิบัติการเลย